คุณผู้ชมพาไปที่จังหวัดอุดรธานีกันบ้างดีกว่านะครับ
ที่นั่นเขาบอกว่าไปดูเขี้ยว

ไม่ได้เขี้ยวผมนะเขี้ยวผมเหลืองเหลืองแบบเหลืองไม่ออกเลย

แต่ที่ให้ดูเนี่ยคือเขี้ยวพญานาคครับ

ที่วัดศรีสว่างวงบ้านหนองบัวบานหมู่ที่ห้าตำบลสุมเศร้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ที่วัดแห่งนี้ครับเขากำลังมีการปรับปรุงบ่อน้ำเก่าที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่า
เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พญานาคาราช
เป็นบ่อน้ำที่มีน้ำผุดขึ้นมา
แต่ระยะหลังเนี่ยตอนนี้ไม่ค่อยมีน้ำผุดขึ้นมาแล้ว
แต่ชาวบ้านยังคงให้ความเคารพแล้วก็ศรัทธาอยู่เรื่อยมาครับ
แล้วเขามีการสร้างรูปปั้นพญานาคขึ้นมาสองตัวไว้ด้านซ้ายและขวาของบ่อนี่

ตอนนี้เนี่ยกำลังปรับปรุงบ่อน้ำทางช่างก็เลยยกรูปปั้นพญานาคทั้งสองข้าง
เอาไปไว้ให้คนที่มีความเชื่อความศรัทธามากราบไหว้เหมือนเดิมนั่นแหละ
เอ้าทีนี้มีเรื่องราวที่มันแปลกประหลาด

เอ้าเขาบอกว่ามีคนที่เขามากราบไหว้เขาเห็นร่องรอยประหลาดอยู่บนเขี้ยวพญานาค

ลักษณะแบบนี้หินปูนเหรอครับ
หินปูนมาเกาะที่เขี้ยวพญานาคเหรอครับ

หมอฟันที่ไหนจะมาขูดหินปูนพญานาค
แต่พอถ่ายไปแล้วเขาบอกว่าสีสันมันเปลี่ยนไปมันไม่เหมือนเดิม
เอ้าก็เป็นเรื่องของความเชื่อก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมนะ
อันนี้เราให้ดูจากในมือถือของคนที่ถ่ายอีกที
เพราะฉะนั้นสีมันอาจจะเพี้ยน

ก่อนหน้านี้นะครับได้มีการทำพิธีบวงสวง

ชาวบ้านฝันครับ
ยังไง ฝันเห็นพญานาคเก้าเสียนมาเล่นน้ำในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสนุกสนานเพลิดเพลิน
เอาเป็นเรื่องของความเชื่ออีกแล้วเล่าให้ฟังกันเพราะว่าความฝันของใครความฝันของมันเราไม่สามารถจะไปพิสูจน์ได้ว่าเขาฝันจริงหรือฝันหลอก
คืนนี้ฝันดีหรือฝันร้ายก็ว่ากันไปอันนี้เราไม่รู้จริง